มนักฟุตบอลโรงเรียนคอนสวรรค์ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดชัยภูมิ
ประเภทฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีรอบแปดทีมสุดท้าย
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาถูกมือดีครับก็คือโจรนี่แหละแอบขโมยรองเท้าสตั๊ดแล้วก็ของมีค่าครับ
จนทำให้ทีมถูกปรับแพ้ซึ่งผู้เสียหายได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางพันตรวจเอกสมิทผู้กำกับนะครับสพเมืองชายภูมิ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐว่าเบื้องต้นตำรวจพบบ่อแส รู้นะครับรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วทราบว่า
ก็เพิ่งจะพ้นโทษมาประมาณสองเดือนขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีพยานเตรียมจะออกหมายจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายในเร็วนี้
ส่วนน้องก็ได้รองเท้าคู่ใหม่หมดแล้วนะครับแต่ต้องดูว่าผลการแข่งขันที่ถูกปรับแพ้ไปแล้วเนี่ยก็เสียดายโอกาสเหมือนกัน
ก็ถือว่ามีคนใจดีนะครับช่วย ส่งรองเท้าให้นะครับก็คือแบรนด์อารินั่นแหละครับส่งให้โอ้โหครบทุกคู่เลยนะครับ ส่วนช่วงเย็น